เดี๋ยวพาไปงานแสดงสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดปัตตานีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นงานของดีเมืองตานีแล้วก็งานกาชาติจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ว่าไฮไลท์ของงานเนี่ยมันอยู่ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ
งานนี้มาแบบใส่ชุดมวยมาเลยเป็นนักมวยเลยมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
คุณนายอยู่ที่ไหนครับคุณนายอ้าว เตะครับอ่าตีเข่าตีเข่าตี เตะครับอ่าเตะครับอ่า สูงท่าน
ใกล้จะไม่สวยแล้ว Is is เออ
ต่อยดีมีรางวัลนั่นก็คือหม้อหุงข้าวค่ะ
นี่คือนายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ
แต่งตัวเป็นนักมวยแบบนี้ไม่ใช่นักมวยมาจากค่ายไหนนะคะ
และงานกาชาติจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
บริเวณสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการโชว์สเต็ปแม่ไม้มวยไทยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
มีเตะศอกเข่าถีบมาครบเลยนะคะ
และนี่ที่เราเห็นกันอยู่คุณนายผู้ว่าค่ะคุณผู้ชม
เห็นสามีออกสเต็ปเตะต่อยทีมขนาดนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยทีเดียว
มีความสุขกันไปนะคะไม่รู้ว่าอยู่บ้านซ้อมบ่อยหรือเปล่า
ซ้อมมวยซ้อมมวยนี่แหละซ้อมมวยนะคะ
ด้านผู้ว่าเองก็บอกว่าเมื่อก่อนเคยซ้อมมวยไทย
แล้วก็เคยมีชื่อในวงการมวยด้วยนะคุณว่า
มีชื่อว่าเจ๊มะลูกกำปงเคาะ เออเอาสิ ขออีกทีได้ไหม
เจ๊มะลูกกำปงเคาะนี่ฉายาของท่านผู้ว่านะ
แล้วก็ใช่ประกอบกับมีประชาชนที่เป็นคอมวยเนี่ย
เรียกร้องให้มีการจัดมวยดังในงานครั้งนี้ด้วย
และเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับคอมวยในพื้นที่ก็ได้มีการหามวยดัง
ชกกันในงานด้วยนะคะวันที่หกกรกฎาคมนะคะภายในงานก็มีสิ่งของอีกมากมาย
ให้ประชาชนที่เข้าชมงานได้มีการเล่นเกมชิงของรางวัลด้วย
มีรถยนต์ค่ะคุณผู้ชมสองคันรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งร้อยคัน
แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทองคำแท่งรางวัลใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็ไปร่วมงานกันได้นะคะงานจัดถึง ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึง เจ็ด กรกฎาคมนะคะ
นี่แหละงานกาชาติชอบตรงนี้นี่แหละนะเวลาไปสอยดงสอยดาวผมเนี่ยได้ประจำเลย
ได้อะไรคะ ของชำรวยช้อนที่ชงทิชชู่เพียบได้กระดาษทิชชู่เนี่ยบ่อยมาก